ฉุนอะไรทำไมถึงขั้นสาดเบียร์เลย
มีข่าวว่าจ๊ะนะคะสาดเบียร์

หรือเกิดอะไรขึ้นฟังความจริงได้เลย
วันนี้เรามีความจริงมาฝากกันด้วยค่ะ

พร้อมบรรยายใต้คลิปว่าดูให้จบนะ

แต่ถ้าใครอยู่ในงานจะรู้ว่ามันมีมากกว่านี้
ความยาวประมาณหนึ่งนาทีห้าสิบวิ

ขอ คางเรียกร้องอันนี้สไตล์ชาวเหนือ มีคางเรียกร้องอย่างนี้ด้วย อะไร เอออะไรฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเบียร์ค่ะขอเบียร์ค่ะขอเบียร์ค่ะ ขอเบียร์ค่ะ เมื่อ กี้เมื่อกี้เอาเบียร์ราดหนูขอขอขอขอ อะไร ขอ เบียร์ โอ้โห
ทันทีที่เห็นคลิปดังกล่าว
ถูกแชร์ก็ยอดวิวทะลุหลักแสนไปแล้ว

บอกว่าบางคนก็ต่อว่าจ๊ะ

แล้วก็ต้องทำใจนะก็ตัวเองเป็นนักร้องนี่

นงพนีมหาทัยค่ะขอมาโพสต์
ข้อความชี้แจงเหตุการณ์แล้วก็ขอโทษ
หากว่าเธอนั้นทำรุนแรงเกินไป

ซึ่งเธอก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้หนูเล่นที่เชียงรายงานพ่อขุนนะคะ เป็นงานกาชาดงานใหญ่ของเชียงรายนั่นแหละ และตอนนี้ก็เปิดตั้งแต่เปิดหัวเลยเปิดวงอะตอนนั้นหนูยังไม่ขึ้น เป็นแดนเซอร์ขึ้น ผู้ชายคนนี้แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นของเขาอะคือก็มีกิริยาที่แบบว่า
เขาถือเบียร์คนละกระป๋องอะไรเงี้ยเออเขาก็เอาเบียร์สาดขึ้นมาสาดแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพยายามจะปี

แล้วพอครั้งที่สามเนี่ยเขาสาดมาที่แบบมันเหมือนแบบมันใกล้จะหมดอะ
แล้วมันสาดมาทีเดียวหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูเยอะมากอะ
เปียกขาหนูหมดเลยอะไรเงี้ยหนูเลยทนไม่ไหวหนูก็เลย ให้ดนตรีหยุด
แล้วหนูก็ดึงเบียร์จากเพื่อนเขาอะมาสาดหัวเขา คือตอนนั้นหนูก็
ฟิวขาดที่แบบว่า คุณคุณไม่ให้เกียรติเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณแบบ ไม่รู้อะ
เออ แล้วก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่มา เราทนมาตลอดตั้งแต่ต้นเพลง ตั้งแต่เปิดหัวแล้วก็ต้นเพลงมาจนจะจบเพลงในนั้นตอนนั้นนะพี่
จริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะหยุดพฤติกรรมเขาหรืออะไรแค่คิดว่า คือคุณทำให้เราก็ทำได้ถึง

แฟนเพลงเนี่ยเขาคิดว่างานสงการหรือเปล่า?

รู้สึกไม่สบายใจด้วยที่บางความคิดความเห็น
สังคมออนไลน์ไม่ให้เกียรติเธอเอาซะเลย

แน่นอนว่ามีหน้าที่ขายความบันเทิง
แต่เธอย้ำจ๊ะก็เป็นคนนะ
มีชีวิตจิตใจมาทำแบบนี้มันไม่โอเค

ค่ะหนูไม่ได้ขายเซ็กนะคะ บางทีก็ แบบบางคอมเมนต์ก็ อยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ให้เกียรติเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม
ค่ะ หนูก็อยากจะบอกทุกคนนะคะ หลายคนที่ว่าเฮ้ยแรงอย่างนี้
อะไรเงี้ย หนูอยากจะบอกว่าศิลปินดาราทุกคนก็คือคนอะพี่อืม
คือต้องมีความรู้สึกมีความอดทนทุกคนมีขีดจำกัด
คือถ้ามันไม่เกินไม่ไม่ไม่ไม่ไม่แบบไม่สุดทนจริงๆไม่แบบว่าไม่เต็มที่จริงๆหนูก็ไม่ทำแน่นอน
เพราะว่าหนูรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีคลิปออกมา
เพราะว่าคนตั้งกล้องหนูแบบเยอะมากอย่างเงี้ยเอ
หนูคิดอยู่แล้วว่าผลกระทบที่ตามมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ใช่ อือฮึ
คือมันมันมันเกินความอดทนของหนูจริงๆณจุดนั้น

แค่ว่าถ้าสมมุติเขาไปเมาที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็
อยากให้เขาควบคุมสติควบคุมอารมณ์ของเขาเอง

หนูก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่บางคนที่ไม่เข้าใจหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ